ถ้าอยากจะเป็นคนปากหวานแบบผม
ปากเคลือบเนยคาราเมลสอดไส้ช็อกโกแลต

มันก็ต้องเติมความหวานด้วยขนมหวาน
เดี๋ยวจะพาไปกินขนมหวานที่จังหวัดพยาว
เป็นขนมหวานของป้ายุพิน นี่
เอ้าเห็นร้านเล็กแบบนี้แต่ความอร่อยไม่เล็กนะจ๊ะ

บอกเลยว่าลูกค้านี่ยืนรอต่อคิวกันนานคิวยาว
เพราะว่าร้านนี้ทีเด็ดคนไปกินกันเยอะครับ
ร้านขนมหวานร้านเล็กอยู่ตรงนี้แหละครับ
ในพื้นที่ชุมชนแม่ตำภูมินอำเภอ
ขออภัยครับตำบลแม่ตำอำเภอเมืองจังหวัดพยาว จ้า
ใครเขาก็เรียกติดปากว่านี่คือขนมหวานป้ายุพิน
รู้จักกันเป็นอย่างดีมีหลายสิ่งหลายอย่าง
คุณไปถึงคุณเลือกได้เลยครับ
แล้วก็ที่นี่ป้าแกนะเน้นเรื่องของความอร่อย
ทับทิมเนี่ยก็กรอบกรอบลอดช่องสิงคโปร์เนี่ยก็หวานหวาน
หวานมันกำลังดีกินแล้วชื่นอกชื่นใจเขาบอก เลยนะ ค่ะ
ว่านี่คือสูตรเฉพาะของป้ายุพิน
แกไม่ได้ทำปีนี้ปีแรกขายมาเป็นสิบปีแล้ว
เก่าแก่นะ ไม่แน่จริงไม่อร่อยจริง
จะอยู่ได้นานขนาดนี้เหรอแล้วไปถามสิว่าป้ายุพิน
ได้สูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรมาจากไหน
แกบอกว่าของแกเป็นสูตรเฉพาะที่ทำขนมขายดิบขายดีมานานอย่างนี้
เพราะว่าแกมีสูตรทับทิมกรอบที่จะเน้นในเรื่องของการนำแห้ว

แห้วนี่แหละครับเป็นแห้วพันธุ์พื้นเมือง
ที่มันมีความกรอบหวานมาเป็นส่วนผสม
เอาจริงแห้วใครที่ชอบทานมันก็ไม่ได้กรอบไปซะทุกเม็ดหรอก

ต้องเลือกให้เป็นบางชนิดบางเม็ดเคี้ยวไปมันล่วนมันสุย

คี้ยวดังกรุบกรับมันจะชำ

อ้าวส่วนลอดช่องสิงคโปร์นี่แกไม่ได้ไปเอามาจากสิงคโปร์นะ

แล้วแกเนี่ยทำขายมานานแล้ว
แล้วบอกเลยนะครับทั้งไอ้ทัพทิมกรอบแล้วก็ลอดช่องสิงคโปร์เนี่ย
ขายจำกัดแค่ห้ากิโลกรัมทำมาเฉพาะเท่านั้น
ขายหมดแล้วหมดเลยต้องมากินในวันต่อไปนะจ๊ะ

ใส่แก้วแบบนี้แก้วหนึ่งยี่สิบบาทใส่ถุงก็สิบห้าบาทเท่านั้นเอง

ใครอยากไปลองลิ้มชิมรสความอร่อยแล้วก็สูตรเด็ดเคล็ดลับที่ขายมานานนับสิบปี
บอกเลยว่าร้านนี้นะครับอยู่แถวถนนแม่ตำสายใน
ชุมชนแม่ตำภูมินอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
แกจะขายตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป
ไปเรื่อยเลยครับจนกว่าของแกเนี่ยจะหมดแต่
ผมว่านะเลยเที่ยงเลยบ่ายนิด

คือเขาบอกว่าลอดช่องสิงคโปร์เนี่ยมันไม่ได้มาจากสิงคโปร์

แต่ว่าที่มาของลอดช่องสิงคโปร์ก็คือเจ้าแรกที่เขาทำเขาขายอยู่ที่หน้าโรงหนังที่ชื่อว่าโรงหนังสิงคโปร์

ก็เลยมีที่มาว่าเรียกขนมชนิดนี้ว่าลอดช่องสิงคโปร์
แต่ลอดช่องสิงคโปร์ที่เห็น มันคือหวานเย็นแต่ที่รอให้เธอมาเป็นน่ะก็คือหวานใจ